ได้เวลามาตรวจแล้วว่าใครดวงดีดวงเฮงกันบ้างนะจ๊ะ
แต่ว่าแหม่งวดนี้คนในวงการบันเทิงดูเงียบเนอะ
โดยเฉพาะเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์ของเราเนี่ย
ทำไมงวดนี้ตุ๊บคะเจ้าพ่อค่ะ
ไหนจะบอกเยอะไปหน่อยมันก็เลยเคลื่อนหรือเปล่า
เจ้าตัวก็มีการโพสต์แซวตัวเองผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
พร้อมกับอวดลอตเตอรี่แน่นปึกหนาทั้งปึก
เอาหกหกหกแม่สิบห้าใบ
ทำกันได้ออกมาฮ่า
ใต้เลขห้ามีน้ำตาซ่อนอยู่มากมายนะจ๊ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมคนที่ดวงดีดวงเฮงเขาก็มีเหมือนกัน
คนในวงการบันเทิงดิฉันเห็นแว๊บโผล่มาแล้ว
ป๋าโน้ตเชิญยิ้มเลขท้ายสองตัวเก้า
เจ็ด สามใบดิฉันเข้าไปคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะ
เมนว่าอะไร ป๋าว่าไงคะ สวัสดีค่ะป๋า
คือใคร เอ้า ไม่รู้จักซะงั้น
จริงรู้จักกันก็แซวกันไป
ป่าบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกของชีวิต

ขท้ายสองตัวเก้าเจ็ดโอ้ก็ยินดีด้วยนะคะ
จริงเดี๋ยวดูกันว่าใครจะตรวจผลรางวัล
ดวงดีดวงเฮงกันต่อในงวดนี้นะ

ที่แน่ไม่ใช่เราสองคนนะคะปาดน้ำตากันต่อไปค่ะเพื่อน